คุณผู้ชมค่ะช่วงกลางดึกที่ผ่านมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เกิดเหตุระทึกขึ้นคือตำรวจที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ไปจับผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบเอ็ดปีได้
แล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาคือบุกรุกและมียาเสพติดไว้ในครอบครอง
หลังจากนั้นก็นำตัวมาที่ป้อมตำรวจ
กะว่าจะมีการสอบปากคำแล้วก็มีการบันทึกการจับกลุ่ม
แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นค่ะ
ในจังหวะที่ตำรวจเผลอเนี่ยนะคะผู้ชายคนนี้ซึ่งกลายเป็นผู้ต้องหาแล้วเนี่ย
ไปทุบตู้ยาซึ่งเป็นตู้กระจก
แล้วเอากระจกที่แตกมาปาดคอตัวเอง

ตำรวจก็ต้องไปแจ้งกู้ภัยกู้ภัยก็ต้องลงพื้นที่
เบื้องต้นก็ต้องมีการประถมพยาบาลแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
คนที่เจ้าหน้าที่ช่วยกันปฐมพยาบาล
ชื่อว่านายสรษักวงแก้วอายุสี่สิบเอ็ดปี
พื้นเพเดิมเป็นชาวจังหวัดสมุทรปราการ

คือตอนที่กู้ภัยไปถึงไปตรวจสอบตามร่างกายพบว่า

แล้วก็มีเลือดไหลออกมาเยอะมากเลยนะคะ

ส่วนตู้ยาตู้นี้แหละค่ะที่เขาใช้มือทุบเลยนะ
แล้วกระจกมันแตกออกมา
เอากระจกที่แตกมากรีดคอมาปาดคอตัวเองค่ะ
สุดท้ายก็ต้องนำตัวผู้บาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาล
เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ห้ามเลือดไม่ไหวจริง

ส่วนป้อมตำรวจจุดเกิดเหตุที่สพบางปะอินเนี่ยนะคะ
เป็นจุดสกัดบ้านสร้างตำบลบ้านสร้างอำเภอ อำเภอบางปะอิน
ปรากฏว่าตรงจุดนี้ไปตรวจสอบเลือดมันเต็มเลยค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกอมรชัยปัญญาผู้กำกับการสพบางปะอิน
เล่าให้เราฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ตำรวจได้รับแจ้งบอกว่าผู้บาดเจ็บก็คือนายสรศักดิ์
มีอาการลักษณะคล้ายกับคนเมา
ไปก่อเหตุอารวาสที่บ้านของแฟนเก่า
ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากป้อมตำรวจมากนัก
ตำรวจก็เลยไปดูแล้วก็ควบคุมตัวมาสอบสวน

ไอซ์ซุกซ่อนอยู่ในตัวจำนวนหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการเอาล่ะปฏิบัติการตามยุทธวิธี
ก็คือใส่กุญแจมือแล้วนำตัวมาที่ป้อมตำรวจ
กะว่าจะมีการทำบันทึกการจับกลุ่ม
แต่เหตุที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
เพราะว่านายสรศักดิ์เนี่ยอย่างที่เล่าไปคือไปทุบกระจก
ตู้ยาสามัญประจำบ้านที่อยู่ภายในป้อมตำรวจแตก
แล้วก็ใช้เศษกระจกปาดคอตัวเองเป็นแผลชะกัน

ตำรวจบอกว่าหลังจากที่นายสรศักดิ์ผู้ต้องหาอาการดีขึ้น
ก็จะต้องนำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้ว
จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ